ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
พระราชทานโกรธมนตบและทรงรับศพ

อยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอดนะครับ

เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสองนาทีตามที่ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่านายแก้วขวัญวัชโรไทยเลขาธิการพระราชวังเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด โดยมีการผ่าตัดและอยู่ในความ
ดูแลของแพทย์มาระยะหนึ่งแล้วแต่ด้วยความที่เป็นผู้สูง
อายุมีอาการสำลักและปอดติดเชื้อร่วมด้วย ซึ่งท่านที่มี
ภาวะนี้เป็นครั้งคราวนะครับล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่าน
มาหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้า
อยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานโกศมณฑป
ฉัตรเครื่องสูง ทองแผ่ลวด ตั้งประดับเกียรติยศ แตรงอน แตร
ฝรั่ง ปี่กลองชนะประโคมเวลา พระราชทานน้ำหลวงอาบศพ และทรง
รับศพอยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอด และทรงพระกรุณาโปรด
เกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราช
กุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานน้ำหลวง
อาบศพและเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จ
พระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยาม
บรมราชกุมารี วางที่หน้าโกศศพที่บ้านเลขที่ หนึ่งห้าสองทับหนึ่ง ถนน
เพชรบุรีตัดใหม่ของนายแก้วขวัญวัชโรไทยในวันที่ สิบหก กันยายน
เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาครับ